ของน้ำท่วม แต่ว่า พื้นที่ ป่วย
เป็นห้องพักรักษาผู้ป่วยที่เป็นเด็ก อ่าค่ะ แล้วก็เพิ่งเปิดทำการได้ไม่นานนะคะ
สำหรับอาคารธรรมรักษา ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึง
ทั้งหมดในวอร์ด ยี่สิบสี่ คนค่ะ
แต่ว่าโดนจริงอยู่แค่ประมาณสี่เตียง

ก็มีฝ้าฝ้าหล่นลงมาแตกแล้วก็มีที่นอนเปียกแค่นี้ค่ะ
สำหรับเตียงผู้ป่วยที่ได้รับความเสียหายจากน้ำตกจากฝ้านี่นะคะ
ก็มีอยู่สี่เตียงตามแนวที่ท่อเขารั่วเนี่ยนะคะ
ส่วนประเด็นอาคารที่น้ำรั่วเป็นอาคารที่สร้างใหม่
แต่ทำไมเกิดความเสียหายแบบนี้
สัชกรสาธิตจันทรนิมิตรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาล
บอกว่าอาคารธรรมรักษาตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ
ก็คือที่ชั้นสี่กับชั้นห้ายังสร้างไม่เสร็จ
แต่ว่าชั้นสามที่เกิดเหตุน้ำตกลงมาจากฝ้าเนี่ย
ทางโรงพยาบาลขอให้เปิดบริการผู้ป่วย

เพราะว่ามีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาเป็นจำนวนมาก
และเตียงก็ไม่เพียงพอก็เลยจะต้องเปิดให้บริการก่อนค่ะ
และเมื่อเกิดน้ำรั่วจากระบบประปาแบบนี้
ทางโรงพยาบาลก็ได้เรียกบริษัทผู้รับเหมามาดำเนินการแก้ไขให้แล้ว
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเวลาระยะการที่จะส่งมอบ
จะต้องมาแก้ไขให้แล้วเสร็จ
และงานก่อสร้างมีระยะประกันตามระเบียบราชการอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยไม่อยากให้ผู้ป่วยแล้วก็ญาติของผู้ป่วยเป็นห่วง

ฝนก็ไม่ได้ตกแต่ว่าน้ำมันตกลงมาได้ยังไงนะฮะ